เดือนเมษายนนี้ถือว่าเป็นช่วงของฤดูกาลผลไม้นะครับ
ที่ออกสู่ตลาดทำให้หลายๆคนนั้นก็ชื่นชอบครับ
เพราะว่าอร่อยลิ้นอร่อยรสกับผลไม้ต่างๆ
โดยเฉพาะราชาผลไม้ของไทยอย่างทุเรียนนะครับ

ต่างประเทศเองก็ชื่นชมเหมือนกันนะครับ
คุณผู้ชมครับแต่ละปีนั้นจะมีทุเรียนเนี่ย
ผลิตออกมาเข้าสู่ตลาดประมาณ สองร้อย ล้านลูกต่อปี
แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าร้อยล้านลูกนั้น
ไม่ได้ตกถึงท้องคนไทยมันหายไปไหน
ติดตามหาคำตอบได้ในช่วงเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรครับ

ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรนะครับ
ช่วงนี้เกิดขึ้นเพราะเราต้องการหาคำตอบ
กับเรื่องต่างๆที่อยู่รอบตัวเราทุกๆเรื่องครับ
โดยเป็นการร่วมกันหาคำตอบพร้อมๆกันระหว่าง
อยู่กับดรสมเกียจตั้งกิจวันนี้นะครับ
อาจารย์ครับวันนี้ชวนอาจารย์และชวนคุณผู้ชมเนี่ยคุยกันเรื่องปากท้อง
เรื่องที่เราทุกคนคุ้นเคยกัน รับประทานผลไม้บ่อยๆ
คุณผู้ชมครับถ้าหากว่าย้อนกลับไปในปี สองพันห้า
ผลไม้ไทยที่ขึ้นชื่ออย่างราชาผลไม้คือทุเรียนเนี่ย
มีผลผลิตทั้งสิ้นประมาณ สองร้อย ล้านลูก
ครึ่งหนึ่งคือประมาณร้อยล้านลูกเนี่ยคนไทยได้รับประทาน
แต่ที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าหายไปไหนครับ

หายไปในท้องคนจีนครับ เพราะคนจีนนิยมทุเรียนของไทยมากเหลือเกินครับ
คุณพีรวัตรทราบไหมครับว่า ผลไม้ไทยอยู่ตรงไหนในตลาดในสายตาของคนจีนครับ
น่าสนใจครับ คุณผู้ชมครับ เรายืนอยู่ตรงไหนสำหรับผลไม้ของไทยที่ส่งไปยังตลาดผลไม้ของจีน
ซึ่งคนจะให้คำตอบที่ดีที่สุด อาจารย์สมเกียรติครับเชิญครับ
ครับถ้าเป็นผลไม้นำเข้านะครับเรายืนเป็นอันดับหนึ่งในสายตาของผู้บริโภคชาวจีนนะครับ
เพราะว่าเรามีสัดส่วนถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเกินกว่า หนึ่งในห้านะครับของผลไม้ที่จีนนำเข้า
ทิ้งห่างคู่แข่งอย่างชิลีและเวียดนามได้ครับ
อาจารย์ผลไม้ที่ไทยส่งไปยังตลาดผลไม้ของจีนเนี่ยในจำนวนนี้แน่นอนว่าทุเรียนน่าจะเป็นอันดับต
ต้น แต่คนจีนเขาทานทุเรียนอย่างเดียวเลยไหมครับเขาทานอย่างอื่นไหมครับผลไม้ที่เขาชื่นชอบอะครับ
ครับก็มีหลายอย่างนะครับที่คนจีนนิยมรับประทานอีกอย่างแน่นอนนะครับคนไทยรู้จักกันดีก็คือลำไย
ต่อไปก็อาจจะมีมะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาวจนครบถ้วนก็ได้นะครับ
แห่ขบวนกันไปเลยนะครับอาจารย์อาจารย์ครับ พอฟังแบบนี้พอเห็นข้อมูลแบบนี้แล้ว
คำถามต่อมาก็คือว่าเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร

จุดนี้คือจุดที่ไทยส่งผลไม้ไปยังตลาดของจีน
ได้เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ ครับ
กว่าที่เราจะมาถึงจุดนี้ได้นะครับใช้เวลามากพอสมควรครับ
ผมอยากให้คุณผู้ชมครับดูกราฟรูปที่จะแสดงขึ้นนี้นะครับครับ
เราจะเห็นว่าปัจจุบันเราส่งผลไม้ไปขายจีนนะครับ
ปีหนึ่ง สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทครับ แต่ว่าไม่ได้เกิดขึ้นทันที
ค่อยๆ เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาขึ้น ห้า เท่า หก เท่านะครับ
สาเหตุหนึ่งก็คือไทยไปทำความตกลงการค้าเสรีกับจีน
ทำให้เราส่งผลไม้ไปแล้วเสียภาษีในอัตราต่ำ
จนเกิดการที่ผู้บริโภคชาวจีนนิยมผลไม้ไทยครับ ครับ รสชาติลักษณะมีส่วนไหมครับอาจารย์ ใช่ครับ เพราะว่าสิ่งสำคัญนะครับ เราสามารถรับประกัน
และปริมาณในการส่งไปขายในประเทศจีนได้
แถมเวลาในการส่งมอบนั้นก็พยากรณ์ได้นะครับ

มาพูดถึงเรื่องรสชาติผลไม้ของไทยโดยเฉพาะทุเรียน
ในสายตาคนจีนนั้นเป็นเรื่องที่ได้เรียกว่าเป็นผลไม้ที่อ่อนหวานนะครับ
ก็คือเนื้อทุเรียนของไทยไม่แข็งในสายตาคนจีน

เป็นผลไม้ที่มีรสหวานถูกใจคนจีนด้วยครับ
นี่คือเหตุผลที่ทำให้ทุเรียนของไทยครองใจครองรสชาติปากของคนจีน
ซึ่งมีความโดดเด่นและมีความแตกต่างได้เปรียบมากกว่าประเทศเพื่อนบ้านหลายๆประเทศ
ดังนั้นตัวเลขการส่งออกช่วงที่ผ่านมาก็มีการเปลี่ยนแปลงด้วยเหมือนกันถูกไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ ก็เรียกได้ว่าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วในบรรดาผลไม้ของไทยนะครับ

เราผลิตปีที่แล้วได้เกิน หกแสน ตันนะครับ
ซึ่งเกินกว่าครึ่งหนึ่งคือ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราส่งไปยังประเทศจีนครับ ครับ
เพราะฉะนั้นทุเรียนของไทยนั้นเป็นแชมเปี้ยนในตลาดของจีนครับ

แต่การรักษาตำแหน่งแชมป์เอาไว้เนี่ยน่าจะยากยิ่งกว่า
คำถามคือว่าเราจะเดินต่อไปทางไหนดีครับ

ทางที่เราจะสามารถรักษาตำแหน่งของแชมป์เอาไว้ให้ได้อย่างมั่นคง
ครับเราเป็นแชมป์ได้ก็เป็นเพราะว่าเรามีคุณภาพดี
เพราะฉะนั้นการรักษาแชมป์จึงต้องรักษาคุณภาพครับ
แต่ลำพังการรักษาคุณภาพอย่างเดียวจะไม่พอนะครับ

เราจึงต้องมีก้าวต่อไปนะครับ เรียกว่ามีนวัตกรรม
โดยเฉพาะนวัตกรรมของการขนส่งโลจิสติกนะครับ
ให้ผลไม้ของไทยมีความสดใหม่ในสายตาผู้บริโภคต่างประเทศ

ที่ผ่านมาจีนเขานิยมนำเข้าผลไม้จากไทยค่อนข้างมาก
เกิดวันหนึ่งเขาไม่อยากนำเข้าแล้ว
เขาอยากจะลงทุนทำธุรกิจผลไม้เอง
ทำเองกินเองประหยัดเงิน

อย่างเช่นปัญหาข่าวเรื่องของลงจีนนะครับอาจารย์

แต่เรื่องนี้ถือว่าไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะครับ
เพราะว่ากระทรวงพาณิชย์ก็กำลังดำเนินการ

แต่ตัวผมเองครับห่วงอีกปัญหาหนึ่งครับ
คือปัญหาของการที่ถ้าไทยพึ่งตลาดจีนมากเกินไป
ไม่กระจายความเสี่ยงกระจายตลาดไปประเทศอื่นด้วย

ทานผลไม้ของเราน้อยลงด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับ

ต้องมาโค้นต้นทุเรียนแล้วไปปลูกอย่างอื่นกันครับ
ครับผม อันนี้เป็นโจทย์ที่ต้องควรระวังครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือทั้งหมดของช่วง
เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรสำหรับวันนี้นะครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามได้เป็นประจำทุกวันพุธ

พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ